คุณผู้ชมเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ที่เล่าไปว่าเหตุการณ์ที่อุบลราชธานี
เป็นเรื่องของสามีพระยาที่เขาเลิกกันไปแล้วนะคะ
แต่ฝ่ายอดีตสามีเนี่ยเอามีดไปแทงอดีตภรรยาจนบาดเจ็บสาหัส
ที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาบอกว่าประเด็นก็คือเหมือนกับแบ่งทรัพย์สินกันไม่ลงตัว
อย่าร้างกันแล้วก็มาคุยกันขอเจรจาแบ่งทรัพย์สินแต่แบ่งกันไม่ลงตัวก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้
กรณีนี้นะคะเล่าย้อนนิดเดียวนายพิเจนอายุสามสิบใช้มีดเป็นมีดแกะสลักอะค่ะ
แทงนางสาวนัทธิดาอายุสามสิบอดีตภรรยาถูกแทงเข้าที่หลังแผลหนึ่งราวนมขวาแผลหนึ่งคือทะลุปอดนะคะ
ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในตำบลปะอาวอำเภอเมืองอุบลราชธานี
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีค่ะ
หลังก่อเหตุในพี่เจนก็มอบตัวกับตำรวจ เขาให้การแบบนี้นะคะ
เขาเดินทางมาพร้อมกับนายจันทรอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นพ่อ
เพื่อมาเจรจากับนางสาวนัทธิดาเพื่อขอแบ่งสมบัติที่หามาด้วยกัน
หลังอยู่กินกันฉันสามีภรรยาร่วมห้าปี
แต่เขาอ้างแบบนี้ค่ะเขาอ้างว่าอดีตภรรยาด่าเอาด่าเอา

หาว่าเขาติดยาเสพติดบ้างล่ะหาว่าเขาไม่ช่วยทำมาหากินแล้วก็ไปด่าพ่อเขา
เขาอ้างแบบนี้นะคะผู้ก่อเหตุอ้างแบบนี้ เขาบอกว่าเขาโมโหมาก
บันดาลโทษะเอามีดเป็นมีดแกะสลักผลไม้

แทงอดีตภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสมันเข้าจุดสำคัญไงคะเข้าปอด
ทีนี้เราก็เลยส่งปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเรา
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คือไปที่บ้านของคนเจ็บเลย
ไปคุยกับนางสาวกันนิกาอายุสามสิบเก้าปีเป็นลูกพี่ลูกน้องของคนเจ็บนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ ตัวคนเจ็บคืออาการหนักเลยนะ
อาการสาหัสนะคะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
หายใจยังไม่ค่อยได้ค่ะหายใจไม่สะดวก
เพราะว่ามีดมันแทงไปที่ราวนมขวาทะลุถึงปอดเลย
แล้วก็ที่หลังอีกแผลหนึ่งเรื่องที่สามีคนเจ็บ
บอกว่าเป็นเรื่องของการขอแบ่งสมบัติอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
คุณกันนิกาเล่าให้ฟังเพิ่มบอกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าขอเล่าแบบนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยตัวคนเจ็บถูกสามีทำร้ายเป็นประจำเลยนะ
ตั้งแต่อยู่กินกันมาสี่ปีเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายตลอดเลย
ล่าสุดยี่สิบสามกันยายนตัวผู้ก่อเหตุปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
มาทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา พังทรัพย์สินในบ้านเสียหายหมดเลย
ขโมยรถจักรยานยนต์แล้วก็หนีไปด้วย
ตัวเธอพาคนเจ็บไปแจ้งความแต่มันมีประเด็นตรงนี้ด้วยค่ะ
บอกว่าตอนนั้นน่ะตำรวจไม่รับแจ้งความครับ
ตำรวจให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมีย
ใช่เธอบอกแบบนี้จริงเธอยืนยันว่าตอนนั้นตำรวจไม่รับแจ้งความ
จนมาเนี่ยค่ะวันเกิดเหตุอดีตสามีพาพ่อมาถึงบ้าน
ก่อนจะแทงอดีตภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะก็อ้างว่าจะมาขอแบ่งทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างอยู่กินด้วยกันเกือบห้าปี
ฝ่ายชายไม่เคยซื้ออะไรเข้าบ้านเลยนะเธอให้ข้อมูลเอาไว้ว่าฝ่ายชายไม่เคยเลย
รถยนต์รถไถวัวขายทิ้งไปหมดแล้วแล้วฝ่ายชายไม่เคยซื้ออะไรเข้าบ้านด้วยซ้ำ
แต่กลับจะมาขอวัวเป็นวัวเพศเมียอายุสองปีที่ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วราคาสองหมื่นเจ็ด
แล้ววัวตัวเนี้ยที่ซื้อมาเอาเงินของภรรยาไปซื้อเนี่ยเจ้าวัวตัวเนี้ย
แล้วก็อ้างว่าตัวเองจ่ายค่าซ่อมบ้านไปอะไรไปทั้งทั้งที่เงินค่าซ่อมบ้านอะเป็นเงินที่ได้จากประกันชีวิตของแม่ผู้บาดเจ็บที่เขาเสียชีวิตไปเมื่อเดือนมีนาคม
แล้วจะมาขอแบ่งอะไรคำถามคือคุณจะมาขอแบ่งอะไรไม่เคยซื้ออะไรเข้าบ้านของที่มีก็ขายวัวตัวนี้ก็เงินภรรยาซื้อมา

แต่เลี้ยงวัวก็เอาเงินแม่ยายไปซื้อย่า
เอาเงินเมียไปซื้อย่าให้วัวกิน
พี่ว่ายังไงก็หวังมาเอาชีวิตเลย
แค่คุณถือมีดมาคุณก็ผิดแล้วอะ
นี่คุณลงมือแทงแทงแบบไม่ไม่นับด้วย

แล้วคุณคิดว่าการแทงแบบนี้มันจะเป็นการแทงหวังเอาชีวิตไหมล่ะ
ก็ขู่ที่จะทำร้ายหลายครั้งไปเล่าให้คนอื่นฟังด้วย
สักวันไอ้คนนี้มันต้องเจอใช้คำแบบนี้
แล้วคิดว่าความปลอดภัยของน้องพี่มันจะมีไหม
ในส่วนนี้คือพี่ไม่ยอมพี่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติม
คุณป้าก็บอกว่าที่ผ่านมาหลานสาวถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย

เวลาที่ผู้ก่อเหตุเสพยาเสพติดเนี่ยป้านี่แหละพาไปบำบัด
แต่กลับมาเอ้าเสพอีกทีนี้เสพหนักกว่าเดิมด้วย
หลานสาวป้าขอเลิก
แต่ผู้ก่อเหตุก็มาขอร้องว่าอยากจะคืนดี
ว่าตอนแรกก็อยากจะให้โอกาสแล้วนะได้กลับตัวกลับใจ
เห็นว่าทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่อะแต่มาก่อเหตุซ้ำอะค่ะ
ล่าสุดขู่ฆ่าก็เลยเชื่อว่าครั้งเนี้ยเหตุการณ์ล่าสุดครั้งเนี้ย
เตรียมการมาก่อเหตุแน่เลยถึงขั้นหวังเอาชีวิตแน่เลย

ถ้าไม่มีคนเห็นมันก็จะเป็นแบบไหนแหละ

เราก็คิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งมันต้องมีเรื่อง

เผื่อไปนอนอยู่บ้านมันเข้านะตรงหน้าต่างมันเข้าได้

เหมือนในข่าวขณะนี้มันยังขู่เขียนไว้
ว่าจะทำแบบในข่าวอยากตายแบบในข่าวไหม
เดี๋ยวเจอสักวันก็ไปพูดอยู่นู่น

ก็ไปเหมือนว่าแม่ว่าความคิดของแม่ว่ามันไปไต่ตอง

ญาติของคนเจ็บก็เข้าไปเก็บของใน
ที่ผู้ก่อเหตุเคยพักอาศัยอยู่

ก็จะเอาไปให้กับพ่อของผู้ก่อเหตุ

คำว่ารักทำไม

ปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
มันกลายเป็นว่าอุปกรณ์เสพยาเสพติด

ญาติก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งให้ตำรวจเลยนะคะ

เพื่อจะส่งไปให้ผู้ก่อเหตุได้ดู
กับสิ่งที่ลูกของเขาได้ทำเอาไว้
ลื้อเสื้อผ้าว่าจะเอาเสื้อผ้าออกมา

ก็เจอเจอของในกล่องแบบนี้แหละค่ะ

แล้วก็สมบัติที่มาทวง

อยากจะถามว่าวันนั้นทำไมไม่ให้เรียก

ตั้งใจพาลูกมาจะมาคุยคุยยังไง

เห็นแทงพี่สาวแล้วก็ทำไมไม่ไปห้าม

พ่อของผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ

ตั้งใจจะไปแค่คุยจริง

พ่อของผู้ก่อเหตุยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เตรียมไป

ที่ผ่านมายอมรับว่าลูกชาย
กับอดีตภรรยาทะเลาะกันบ้าง

ว่าลูกชายจะมาก่อเหตุแบบนี้
เรื่องทางคดีพ่อก็ปล่อยให้เป็นไป

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา

และมีข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย